ดีเราได้เข้ามหาลัยคณะดีทีนี้พอมันเกิดเรื่องราวอย่างนี้เห็นบอกร้องไห้เยอะมากเนื่องด้วยเสียใจ ร้องครับ มันเหมือนกับว่าน้ำตาตกในอะครับ มีความรู้สึกแบบ ไม่อยากรับรู้อะไรเลยครับ มันว่างเปล่าไปหมดเลย มีคำถามเยอะแยะมากมายว่าทำไมต้องเป็นเรา ทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ ใช่ครับ
ความหวังสูงสุดก็อยากให้เขาเรียนให้จบ

มันเข้าไปเรียนต่อไม่ได้เราก็หมดสิ้น
มันท้อแท้เหนื่อยนายมันไม่ไม่อยากทำอะไรเลย
แฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมาลอ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

นาฬิกาตรงทั้งสองวันเสาร์และอาทิตย์ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง สู้ชีวิต กติกา

ง่ายที่สุดจริงไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะครับ
ร้องให้ครบสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
ณสถานการณ์หลังจากโควิดนี่นะคุณผู้ชม
ครอบครัวเห็นคุณค่าของกันมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าครอบครัวนี้ค่ะเขาเห็นความสำคัญ
ในคำว่าครอบครัวของเขามานานแล้ว

แต่ว่าคำว่าครอบครัวของครอบครัวนี้ถือว่าแข็งแรงค่ะ
ไปย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันอีกสักครั้งค่ะ
สวัสดีครับลุงชื่อลุงปุ่น
ชื่อจริงนายประสาท นามสกุลโพดพงศ์
อายุ ห้าสิบหก ปี อาชีพพนักงานครับ
รถเทศบาลเมืองมาบตาพุด

ผมก็เอารถพ่นยางมะตอยเนี่ยไปเชื่อมประสานให้การสัญจรมันดีขึ้นนะครับ
ที่บ้านลุงอยู่ด้วยกันแปดคนครับ
มี ลูกชายคนโตคนกลางคนเล็กสามคน
แล้วก็มีลูกสะพ้ายหลานสองคน
แล้วก็ลุงแล้วก็ป้าครับ

อยู่ในบ้านหลังเล็กเนี่ยครับข้างในมันไม่พอนอนครับ
ผมก็เลยมานอนกับป้าข้างนอกเนี่ยครับ
ตีเป็นฝากระเบื้อง ที่เขาทิ้งก็เอามาตอกแล้วก็ใช้
กาวทาตรงรอยรั่วพอพอนอนได้ครับ
ป้าชื่อป้าเล็ก เป็นแฟนของลุงปุน
มีอาชีพรับจ้างทำอวนปู
เวลาเขาจ้างเขาเอามาให้เราเขาจะเอามาเป็นผืน
ถ้าทำทั้งผืนมันก็ได้ผืนละร้อย
ถ้าเราทำแค่ซีกเดียวเราก็ได้แค่ห้าสิบบาท
ความฝันของลุงกับป้าก็เริ่มใกล้เข้ามา
เมื่อคนโตเรียนจบปริญญาตรีนิเทศ ส่วนลูกชายคนที่สองก็จบปวสที่เทคนิคระยองนะครับ ก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพปริญญาตรีคณะวิศวะเรียนไปได้
ประมาณหนึ่งปีเขาก็เริ่มมีอาการปวดท้อง

ผมมีอาการปวดท้อง
มันเหมือนกับว่ามีมีลมในกระเพาะเยอะครับ
แล้วมันปวดเกร็งมาก
ก็เลยแบบโทรหาพ่อให้มารับ

แล้วก็หลับแบบสลบไปเลย

ก็เอาเข้ามานอนบ้านคืนนึง

เขาก็เลยวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นโรคไต
เขาบอกว่าไตลูกชายสองข้างน่ะฟอหมดเลย
ไตไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานแล้ว
สงสารครับพอเขารู้ว่าเขาเป็นโรคไตเขาก็ร้องไห้
เขาคงคิดว่าเขาหมดอนาคตแค่นี้
จริงเราเสียใจครับเสียใจ
ความฝันของลุงกับป้าอยู่ตรงตรงเขาสามคน
มันกลางคืนมันมืดไม่มีใครเห็นผมก็ร้องไห้คนเดียว
ไม่อยากให้ใครเห็นเราท้อแท้เราเหนื่อยหน่ายเรา ไม่อยากสู้ชีวิต
แม่รู้สึกผิดที่ว่าเราเป็นกรรมพันธุ์ที่ให้ลูกเขาเป็นโรคไต
เพราะเราไม่รู้ว่าโรคไตมันเป็นกรรมพันธุ์ได้
อยากปลอบใจเขาว่าหนูจะเป็นยังไง

ก็ให้ลูกได้กินได้ อยู่กัน

แต่ว่าค่าใช้จ่ายเราไม่มี

เขาจะเป็นลมมันต้องมีรถเช่าไป
เพราะว่าการฟอกเลือดมันจะทำให้อาการร่างกายเนี่ยอ่อนแอ
เจอแดดเจออะไรมากก็เป็นลมได้
ตอนนี้ฟอกมาหกปีแล้วครับ

สมชื่อผมก็เลยตั้งชื่อตอนเล็กๆว่าปริญญาครับ
หลักครับหลักลูกหลักทั้งสามคนเลยครับหลักเท่ากันเลยครับ
อยากให้ทุกคนมีอนาคตที่ดีแต่ตอนนี้มันก็ หมดความหวังครับ
ลูกชายคนกลางป่วยคนเล็กก็เลยไม่ได้เรียนต่อ
เรียนจบแค่มสามก็ต้องออกมาทำงานช่วยครอบครัว
พ่อรักหนูนะ ตั้งใจรักษาตัวให้ดี จะได้ไปเรียนต่อ
ขอบคุณพ่อที่ช่วยดูแลแล้วก็ช่วย ทำหลายๆอย่างให้ครับ

แต่ก็เก่งที่สุดสำหรับผมครับ รักมากครับ
วันนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงปวดท้องเยอะ
รู้สึกคือแขนขาไม่มีแรง ไม่ไม่มีเรี่ยวแรงเลยอะครับ
แล้วก็จากนั้นก็คุยกับพ่อได้สักพักมันก็เผลอหลับไป ไปตรวจแล้วก็เขาเรียกอะไรไปอัลตราซาวด์หรืออะไรน่ะ นั่นแหละเขาก็เลยมาบอกว่า ลูกไอ้ไม่มีไตและ ครับ
สองข้างเลย ฮะ ไม่มีไตแล้วนะ มันฟอไง อุ้ย เดี๋ยวนะอยู่ดีๆไตคนเราฝ่อด้วยสาเหตุอะไรได้บ้าง
คะคุณลุง กรรมพันธุ์
เขาบอกเป็นกรรมพันธุ์ เห็นบอกว่า
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้ คุณลุงไม่ร้องไห้อีกเลย
ไม่ครับมันกลัวเขาเขาเสียกำลังใจ

ถ้าเขาเห็นเราท้อแท้แล้วเขาเขาไม่สู้แน่มองดูแล้ว
ปุ่นมารายการของเรานะครับ

ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

แปดหมื่น บาทครับ ขออยู่คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณปูนร้อง

ครับก็เป็น เรื่องราวของนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเรานะครับ
คราวที่แล้วก็คงได้รู้จักเห็นหน้าค่าตา

วันนี้ก็จะมาต่อเนื่องนะครับ
ใครที่เป็นแฟนของเขาคนนี้ก็ติดตามมาเชียร์กันต่อได้เลย

แม้ไม่อาจได้ใบปริญญาแต่ได้ลมหายใจลูกคืนมา ก็เกินพอ

ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณปุ่นนะครับ
สำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับก็แน่นอนวันนี้ก็มากับภรรยาแล้วก็ลูกชายคนกลาง ค่ะ
นั่นก็คือป้าเล็ก กับน้องปั่นนะครับสวัสดีครับ

ก็ นะฮะคุณปุ่นกับป้าเล็ก มีลูกด้วยกันทั้งหมดสามคน
เป็นผู้ชายหมดเลย นะครับเหมือนผมเลยผมก็ลูกชายสาม เป็นผู้ชาย
คนโตก็เรียนจบแล้วแต่ยังไม่มีครอบครัว
เพราะว่าห่วงห่วงที่บ้าน ห่วงน้องนะฮะ ครับห่วงน้องอยู่
ยังไม่อยากมีครอบครัว ซึ่งถือว่าดีมากเลย ครับ
ปั่นคะวินาทีแรกที่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตในช่วงนั้น เป็นยังไง?
ตอนนั้นมันรู้สึกหลายอย่างครับ
มันมีทั้งสิ้นหวังมันมีทั้งเสียใจมีโศกเศร้า
แล้วก็รู้สึกแบบมันเป็นทุกข์อะครับ
มีคำถามเยอะแยะมากมายว่าทำไมต้องเป็นเรา

เราเรียนดีเราได้เข้ามหาลัยคณะดี
ซึ่งยากมากในการที่จะเป็นวิศวะ

เห็นบอกร้องไห้เยอะมากเนื่องด้วยเสียใจ
ร้องครับร้องเลยแบบ
มันมันอาจจะไม่มีน้ำตานะแต่ว่า
มันเหมือนกับว่าน้ำตาตกในอะครับ
มีความรู้สึกแบบไม่อยากรับรู้อะไรเลยครับ
ตอนนั้นคืออยากอยู่เงียบว่างอะไรแบบนี้ครับ

ไม่มีความหวัง ไม่รู้อนาคต
มันช่างเป็นอะไรที่สิ้นหวังเหลือเกิน

ณตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
ตอนแรกแม่บอกว่ามันน่าจะหายได้
เราก็พอมีใจขึ้นมาหน่อยนึง
แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับรู้สึกดีมากนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วพ่อกับแม่เขาจะปอบเรื่อง
มันอาจจะหายอาจจะได้กลับไปเรียนอะไรแบบนี้ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ยังหย่อนความหวังให้ปั่นอยู่เสมอ

แต่ระหว่างที่ต้องหย่อนความหวังให้กับลูกคุณลุง
วันแรกที่รู้เลยแล้วก็เห็นลูกร้องไห้
แน่นอนเขาเสียใจในส่วนของเขา
คนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นว่าหนักกว่านั้น
หลายพันเท่าไม่รู้จริงไหม
มันจริงไหมคะคุณลุง จริงครับ
ความหวังสูงสุดก็อยากให้เขาเรียนให้จบ

มันท่อแท้เหนื่อยนายมันไม่อยากทำอะไรเลย

ต้องไปไปที่โล่งหรือว่า
เรียกเรียกความรู้สึกกลับ ครับ กลับมา

ถ้าเราไม่สู้คือลูกไม่สู้แน่นอน

เราต้องทำให้เข้มแข็งให้เขารู้ว่าเรา
เราเนี่ยเข้มแข็งเป็นที่พึ่งพาอาศัยของเขาได้

เขาต้องหายได้เพราะเรานี่แหละ

แต่จริงแล้วข้างในเราก็ช้ำ

มืดเหมือนเราอยู่ในที่มืด

ค่ะนอกจากจะต้องคอยปลอบใจลูกแล้ว
ก็ยังต้องคอยปลอบใจตัวเองด้วย

และนอกจากนั้นก็ยังต้องคอยปลอบใจภรรยาด้วย
เขาก็เสียใจว่า ครับ
เป็นเพราะเขาเป็นเพราะกรรมพันธุ์ของเขา

มันไม่ใช่หรอกมันเป็นเวรกรรม
คนเราเดี๋ยวหมดเวรหมดกรรมมันก็ดีขึ้น
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยความเจ็บช้ำ

โดยเฉพาะคุณป้าเล็ก

ก็ช่วงตลอดเวลาที่อยู่เขาที่โรงพยาบาล

เย็นมาทำอะไรให้ลูก

พาลูกเข้าห้องน้ำทำอะไรจนแม่บ้านที่โรงพยาบาลก็บอกว่า

แต่ทำใจได้ยากเหลือเกิน จ้ะ

คุณป้าเห็นคุณลุงเศร้าไหมนะตอนนั้น

แต่ก็พยายามคุยกันแหละ

ถ้าถ้าเขาไม่หาย
หรือยังไงเราก็ต้องดูแลลูกเขาต่อไป

ไม่รู้ว่าเราหรือเขาจะไปก่อนกัน

และการรับมือก็ผ่านมาห้าปี
มาห้าปีก็สร้างหนี้ให้ที่บ้านพอสมควร

เพราะว่าหมอให้ฟอกไต
เห็นบอกว่าอาทิตย์ละกี่วันนะคุณลุง

แล้วณปัจจุบันล่ะคะ สองวัน

ก็มีพวกค่าใช้จ่ายก็มีเช่ารถ

พอพอเหลือฟอกเสร็จใหม่ๆเนี่ยเขาจะออกเดิน

ค่ารถค่ายาค่าฟอกไตนี่เท่าไหร่ครับ
ค่าฟอกไตนี่ประกันสังคมก็เสีย
งั้นก็ต้องเสียค่าเช่ารถแล้วมีค่าอะไรอีกคะคุณ
มีค่าส่วนต่างก็มีค่าหมอพยาบาลหลวงเวลามั่งค่าเจาะเลือดมั่งอะไรพวกนี้ครับ
ประมาณแต่ละครั้งที่ต้องฟอกไต

ครับอาทิตย์ละประมาณ สามพัน สามพัน ฟ้า ที่สามพัน
กว่าเดือนหนึ่งก็ตกหมื่นกว่าบาทนะฮะ
เงินเดือนลุงหมื่นกว่าบาทไปแล้ว

ครับ ก็มีลูกชายคนโตมาช่วยบ้าง
คนโตครับ เนี่ยเขาถึงไม่ยอมแต่งงานเลย
เพราะว่าห่วงน้องห่วงคุณพ่อคุณแม่
อันนี้ก็ต้องขอปรบมือให้เขาด้วยนะ
ที่ ลูกกระตันยูที่ดีจริง

ก็ดอกแปดพันค่ารักษาพยาบาลน้องปั่นหมื่นกว่า

ยังไม่รวมกินน้ำไฟ ต่าง ค่าน้ำ ครับ

เพราะว่าคุณปุ่นลุงคุณปุ่นเนี่ยหาได้หมื่นกว่า

บอกว่าพ่อขอบใจหนูมากนะ

เองก็ภูมิใจค่ะแค่ฟังก็ภูมิใจแล้วค่ะ

ถ้าปั่นเขา ไม่ป่วย

คงจะได้รับราชการอย่างใจหวังไว้
ป่านี้คุณพ่อคุณแม่ก็สบายเพราะว่าลูกสองคนทำงานแล้ว
อย่างน้อยสองคนก็ช่วยกันส่งน้องเรียนได้

เราเลือกไม่ได้ว่าเราจะล้มตอนไหน

เราต้องอยู่กับมันให้ได้และประคับประคองกันไป

มีหนี้ทั้งหมด แปดหมื่น บาทต้องส่งดอก
เดือนละแปดพันบาทส่งมานานแล้วนะครับ

ถ้ามีข่าวนี้ก็จะได้ไปตัด
จะได้ไม่ต้องเสียแปดพันทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับ

วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สาม
ครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรมาเลยครับ
อินโทรก็คุ้นหูกันดีนะฮะเพลง นี้ใช้บ่อยในรายการของเรา ได้ไหมครับ คุณปุ่น พอได้นะ ค่ะ คุณ ลุงมันพอได้ ครับ ก็ระหว่างที่ถามคุณลุงนะหันไปมองป้าเล็กนะคะก็เกรงไปหมดแล้วนะคะตอนนี้ นะคะ ค่ ตัดสินใจให้ดี
ถ้าหยุดก็มีสองหมื่นแต่มาบนเวทีแห่งนี้แล้วไม่มีใครหยุดง่ายนะฮะผมทราบดีต้องไปให้ไกลที่สุดเพราะฉะนั้น
หยุด สู้ครับ สู้ครับ
ตัวช่วยนะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับคุณปุ่นยังไม่ได้ใช้เลยนะครับมีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครับ ใช้นะ
เอาละครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นแผ่นแรกนะครับคุณปูนครับ

รับสี่หมื่นไปเลยนะครับ

แผ่นที่สามก็คือ

ร้องได้ให้ล้าน
ทุ่งสู้ชีวิต